มาที่เรื่องที่คุณผู้ชมรอคอยทั้งเรื่องของตัวเลขความเชื่อต่าง
รวมทั้งทะเบียนรถที่พี่ดื้อเข้าไปคล่อมกันด้วย
มีมาฝากครบทุกที่ไปเริ่มดูกันเลยนะครับ
พาไปที่คำชโนธกันก่อนดีกว่านะฮะ

ใกล้ออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนครับที่เกาะคำชโนธบ้านดุงอุดรธานี

คนที่ศรัทธาพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมา

ก็เลยใช้เส้นทางสะพานเรียบเกาะคำชโนธไป
พอไปถึงลานบวงสวงหน้าเกาะนะฮะ
ก็ไม่ต้องผ่านแผงลอตเตอรี่วุ่นวาย
ก็เนี่ยสะพานนี้มันจะลัดล้อเข้าไปนะครับ
ลานบวงสวงก็แน่นไปด้วยที่โต๊ะที่เขาวางของบวงสวง

มีพ่อจ้ำประจำพิธีใบประกอบพิธีกรรมให้

ก็จะไปดูน้ำตาเทียนที่ขันน้ำมนต์นะฮะ
ก็สุดแล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการและคนจะมองว่าเขามองเลขอะไร
เพราะว่าแต่ละคนนั้นก็จะมีความคิดความอ่าน

จากนั้นก็จะมีการรำถวายพ่อปู่กับแม่ย่า

แน่นอนครับงานนี้คอเลขเด็ดต่าง
เขาจับตาไปที่การร่ายรำของนาคน้อยนะครับ

ลวดลายลายมือเข้าไปที่พรมแดง
เขียนกันไปเห็นสองตัวบ้างสามตัวบ้าง

เราก็มองไม่เห็นแต่ว่าคนที่เขาไปเขาบอกมาแล้ว
ในเพจของไทยรัฐแล้วก็ไทยรัฐทีวีนะครับทั้งเลขที่อ่างน้ำมนต์แล้วก็ที่นางลำเขาเขียนลงบนพื้นพรมแบบนี้
พาไปที่พนัฐนิคมชนบุรีกันหน่อยนะคะสารเจ้าแม่ตะเคียนทองที่นี่ค่ะ
แม้ว่าจะมีมือไม่ดีมาลอบวางเพลิงนะคะแต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าด้วยความแม่นของเจ้าแม่ตะเคียนทอง
บ่อยั่นจ้าเอาน้ำไปช่วยกันดับดับเสร็จปุ๊บต่อเลยค่ะของวดต่อไปเถอะเจ้าแม่
แล้วเขาบอกเลยนะว่าใครที่ทำเนี่ยขอให้รับเคราะหกรรมภายในสามวันเจ็ดวัน
ชาวบ้านบอกว่าเนี่ยเขาสันนิษฐานว่าน่าจะเป็น เจ้ามือหวยใต้ดินนั่นแหละที่รับซื้อแล้วด้วยความแม่นของเจ้าแม่เนี่ย
คนก็ถูกถูกไหม หวยเจ้ามือหวยใต้ดินก็ต้องไปจ่ายก็เจ๊งกันเนี่ยแหละค่ะ แล้วไปจ้างคนมาแบบนี้นะคะ ครับเออ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาก็ยังไปขอเลขนะขอเลขอะไรคุณทัศนัยเขาไม่ได้บอกดิ
เขาไม่ได้บอกเพราะว่าแล้วแต่คนเขาก็จะไปขุดขูดเขาก็เห็นไม่เหมือนกันใครจะไปก็ไปที่นี่แล้วกันเนอะ
ไปต่อกันที่อำเภอจุนจังหวัดพะเยากันเลยนะคะ บ้านเลขที่ สองศูนย์ศูนย์ หมู่เจ็ด ของนางบุญมีรู้เพียรวัย เจ็ดสิบ ปี
ที่นี่เขามีต้นกล้วยค่ะเป็นกล้วยหักมุกมีปลีแฝดสองปลี
ดูไปดูมาเอ๊ะมันเหมือนนมสาวเลยอะอยู่ที่สวนหลังบ้านของเขา
เจ้าของบ้านก็เลยจัดแจงเอาผ้าแพร่เลยนะคะสีแดงเนี่ยผูกเอาไว้
ชาวบ้านที่รู้ข่าวออกมาเลยค่ะไหนไหนขอดูปลีแฝดหน่อยได้ไหม
แล้วก็พากันมาจุดทูปเทียนกราบไหว้รูปแป้งตั้งจิตอธิษฐานขอโชคขอลาบ
บางคนเห็นแล้วก็ชี้ชมชี้โบชี้เบ๊กับเพื่อนเธอ
อันนี้มันเหมือนตรงนั้นตรงนั้นมันเหมือนตรงนี้
แต่บางคนเห็นปุ๊บเงียบเงียบกริ๊บ
ทีนี้ยายบุญมีเจ้าของบ้านก็เล่านะคะว่า
ปีที่แล้วกล้วยที่สวนนี้ก็ออกปลีแฝดเหมือนกันแล้วก็ให้โชคลาภมาแล้วด้วย
มาครั้งนี้เจออีกค่ะสี่วันก่อนมาจุดไฟเผาวัชพืชใต้ต้นกล้วย
จุดเท่าไหร่ไฟมันก็ไม่ติดสักที แล้วก็นึกในใจ พอเห็นแบบแม่จุดไม่ติดสักทีนึกในใจเลย
อยากได้โชคได้ลาบบ้างขอให้กล้วยออกปลีแฝดอีกทีแล้วกันนะ สองวันถัดมาออกเลยจ้า
ปีแฝดจริงด้วยอะ คุณป้าบอกว่าถ้าเกิดเป็นปีแฝดอะมันคือเลขแปด
ปีแฝดไงแฝดแปดเออ มันเหมือนกัน
คุณผู้ชมทีนี้ไปดูกันต่อนะคะเรื่องแปลกเกิดที่ บางสะพานน้อยประจวบคิริคัน
ขุยมด ขุยมด เออคือดินที่มดขุดมาทำเป็นรังเนี่ยเนี่ย จอมปลวกเหรอ ขุยมด
ของขลังอะไรประมาณนี้ค่ะบาง้ คนก็บอกว่าอุ้ยมันเหมือนตัวเลขอะจ้ะเหมือนตัวเลขทีนี้ทำยังไงล่ะถ่ายรูปสิคะส่งต่อให้เพื่อนไม่รอแล้วจ้าให้เพื่อนไปตี เป็นเลข เอง แต่ดิฉันไม่ได้รับนะใน โทรศัพท์นี้ดิฉันไม่ได้ ดิฉันไม่ได้ดิฉันก็ไม่เลยเลยไม่รู้ว่ามันเป็นเลขมันก็เหมือนแหละ โออืม ให้เพื่อนมองเอาเองมันก็ยึกยือยึกยือเนี่ยฮะ เออ อะไรอะ ค่ะ นี่เรา ก็มองเอาไงเนี่ย เห็นไหมมันก็ขดขดเลขอะไรแปดหรือเปล่าก็ไม่รู้ มองเองอะตามตามคุณเลยฮะเชิญเลยครับ เออ ดิฉันยังพยายามมองอยู่ค่ะ อ้าว
จากขวยมดไปควนขนุนหน่อยนะคะที่พัทธลุงค่ะ
มีงูเหลือมตัวเคืองสองตัวบุกเข้าไปกินไก่นายธวัชชัยรองเทพที่บ้านเลขที่หนึ่งห้าเจ็ดหมู่สาม
คุณไม่ได้กินน้อยนะกินทั้งคอกห้าสิบตัวกินเกลี้ยง
เหลือไว้หนึ่งตัวให้ดูต่างหน้าโอ้ยไก่เหงาแย่เลยจ้ะ
งานนี้ก็เป็นหน้าที่อาสากู้ภัยจังหวัดพัทธลุงแล้วค่ะที่ต้องไปช่วยจับงู
ตัวแรกจับได้ที่หลังคาข้อไก่ยาวกว่าสามเมตร
ส่วนอีกตัวหลบซ่อนอยู่ใต้กองไม้ใกล้กับข้อไก่
ตัวนี้เนี่ยนะคะเคืองกว่าอีกยาวสี่เมตร
ท้องนี่ป่องเห็นชัดเลยว่ากินอิ่มน้ำสำรายเป็นบุฟเฟ่กันเลยทีเดียว
กู้ภัยก็เลยต้องจับงูสองตัวนี้ใส่ถุงปุ๋ยไปปล่อยเข้าป่า
ตัวหนึ่งยาวสามเมตรกว่าอีกตัวยาวสี่เมตรกว่า

กินไก่ไปห้าสิบตัวยกคอก

เรามาปิดท้ายกันที่พี่ตัวเงินตัวทองตัวนี้ดีกว่า

นี่โอ้โหกู้ภัย
งั้นเลยเนอะบ้านเลขที่สี่เก้าห้าเอ๊ะเขาตัวใหญ่นะตัวใหญ่
มันยาวสองเมตรอะ ว่าไงลูกพี่
ของนายคมเนธชวนชมนะ
ที่ตำบลวังพงศ์ที่ปรานบุรี

ออกไปดูโอ้ยตัวใหญ่มากนี่วิ่ง

เลยนะฮะมันต้องการหาทางออกมันหาทางออกไม่ได้ก็เลย
เอากู้ภัยมาช่วยกันจับ

สุดท้ายมันหมดแรงมันก็อยู่ใต้ต้นมะพร้าวต้นนี้
กู้ภัยก็เลยคล้องบ่วงคล้องใส่คอจับใส่ถุงปุ๋ย

กู้ภัยเขาก็ชี้ให้เห็นแล้วอะเรียกที่บ้านเรียกที่บ้าน
เลขที่สี่เก้าห้าเผื่อจะมีโชคกับเขาบ้าง
หน้าตาเขาจะน่าสงสารมากคุณเวลาโดนจับ
หน้าตาเขาจะเหมือนเหมือนตัดเพาะตลอดเวลาถามว่า

รถเก๋งมีคนถามเอ๊ะรถเก่งคันนั้นทะเบียนอะไรคะ
เขาบอกว่ารถคันนี้และนักท่องเที่ยวสองคนนั้นต้องโชคดี
เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไร

รอดทั้งคัน เกือบไม่รอดเอางี้ดีกว่า

ทะเบียนสี่สามห้าหกนั่นรถเก๋งสีเทา
คันนู้น คันขาวนี่แถมเหรอคะ
นี่ สี่สามหกห้า สี่สามหกห้า อ่าสี่สามหกห้า สี่สาม

คุณคุณ คนนำโชคให้เงินให้ทองเดินเข้ามาในสตูเราเมื่อกี้เนี่ย ค่ะ

ใครบอกว่า ให้เงินให้ทองอะ

นี่ไงเขาบอกว่าใครบอกว่ามีแต่สิงโตนำโชค

ชนะก็นำโชคนะเดี๋ยวเราติดตามตลอดข่าวด้วยนะ
ทะเบียนรถสี่สามหกห้าของรถเก๋งคันเมื่อสักครู่
ที่ไปลอดใต้ท้องช้างพี่ดื้อไป
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นความเชื่อส่วนบุคคล

แท็กนิดหนึ่งการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ ใช่